คุณผู้ชมเชื่อมเรื่องของการทำคุณสัยมนต์ดำไหม
พี่เบิร์ตเชื่อไหมปุ้ยเชื่อไหมว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
อืม ส่วนตัวพี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เราเห็นแต่ในละครนะ ว่ามันมี อ่า

ปวดหัวปวดท้องอยากจะอ้วก
อ้วกออกมาเป็นตะปูกับเลือด
ตะปูทีละตัวทีละตัวอ้วกออกมาเขาบอกว่าเขาอ้วกมาทั้งหมดสี่ตัว
เขามั่นใจว่าเขาโดนคนทำของแน่
เพราะก่อนหน้านี้เคยโดนแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้ง

แต่คือมันไม่ได้มีคลิปหลักฐานว่า

มันเห็นคือมันไปกองอยู่กับพื้นที่หน้าบ้าน อ่า นี่สินี่สิ

ภาพอาจจะดูน่ากลัวต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ตอนนี้นะ
มันเป็นธาตุตะปูกับเลือดของเขาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ตะปูเขาบอกว่ายาวสักสามนิ้วได้นะฮะ
ตัวมีเลือดด้วยนะฮะ
ทุกคนก็ตะลึงว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า

มันยาวขนาดนี้มันจะออกมาจากคอ

แล้วก็มีเศษเช็ดชู่ที่เปื้อนเลือดตกอยู่นิดหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็เอาเช็ดชู่มาห่อตะปูนี้ไว้
ส่วนผู้ชายที่เขาบอกว่าเขาอ้วกออกมาเป็นตะปูน

จริงแล้วเขาเป็นชาวหล่มศักดิ์เพชรบูรณ์แต่ว่าไปทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ
เขาบอกว่าเขาก็อ่อนเพลียปวดท้องอยู่เจ็บท้องมากตอนนี้

ขึ้นในบ้านพักคนงานครับในซอย
เก็บทรัพย์เจริญหนึ่งตำบลบางสาวทงอำเภอบาง

ประการนะฮะคุณผู้ชมเราก็อยากฟังจากปากเขาว่าจริงหรือ

ตะปูออกมาจาก นี่เลยเหรอออกจากปากเลยเหรอ คือออกมาเห็นเห็นเลยใช่ไหม เคย

เขาบอกเขาเคยโดนมาแล้วก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
นายอภินันเนี่ยบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ในห้อง
สักพักร้อนตัววูบวาบไปหมดเลย
หายใจติดขัดเหมือนจะอ้วกจะอาเจียนออกมา
ก็เลยนั่งไปนั่งอยู่ที่ลานจอดรถหน้าห้อง
จากนั้นก็อ้วกออกมานะฮะมีเลือดออกมาก่อน
ไม่นานก็จะมีตะปูออกมาพร้อมกับเลือดทีละตัวรวมเป็นสี่ตัว
ก็เลยเรียกแฟนแฟนเขาเป็นชาวกัมพูชามาให้ดู
แล้วก็แจ้งหอพักแจ้งกู้ภัยมาช่วย
ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเขาเคยโดนทำคุณสัยมาแล้ว
ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะก็เลยไปรดน้ำมนต์กับพระมาหลายครั้ง
อาการก็ดีขึ้นแล้วเพิ่งมาเกิดใหม่เมื่อวานเนี่ย
เขาเชื่อเป็นเรื่องจริงไอ้ตะปูมันออกจากท้องจากปากเขาจริงจริง
เขามั่นใจว่าถูกของเขมรหมอเขมรทำของใส่เขาว่าอย่างนั้น
คุณผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะเพราะว่าผู้เท่าผู้แก่เขาก็เคยพูดต่อกันมา
มันจะมีอย่างนี้แหละหมอคุณสัยมนต์ดำหมอผีทำของใส่คนอะไรต่างนานา
ตั้งแต่อดีตแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับ
ทีนี้แฟนสาวคุณเห็นหรือเปล่าว่าแฟนนุ่มคุณอ้วกออกมา
แฟนสาวยืนยันเขาถูกทำของจริงแต่ไม่รู้ใครเป็นคนทำนี่
อันนี้ก็ตกใจเหมือนกันแหละว่าอ้วกเป็นตะปูนะครับ
เขาสงสัยคุณอภินันคุณพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
ยืนยันจริงใช่ไหมว่าคุณอ้วกเป็นตะปูจริง
ซึ่งคนเจ็บก็ยืนยันหนักแน่นว่ามันจริงมันคือของจริงเป็นความจริง
ทำของจริงนะฮะคนเจ็บล่าสุดก็ยังมีอาการแสบคอแสบท้องอยู่
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลแฟนสาวขึ้นรถตามไปด้วย แต่แต่แต่
พอถึงโรงพยาบาลปุ๊บยังเป็นปริศนาเลยว่าผู้หญิงคนนี้หายไป
ไหน จู่จู่ผู้หญิงคนนี้ก็หายไปเลย นะฮะตอนนี้ยังงงอยู่เดี๋ยววันนี้
นักข่าวคงตามต่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงอย่างไรหรือเป็น
เรื่องโอละพ่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามกันต่อกับเรื่องนี้นะฮะ